ถามคุณอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณเล่าอย่างนี้ดีกว่า

เกิดอะไรขึ้นก็ตอนนั้นคือทางเจ้าที่ป่าไม้นะ

เกี่ยวกับไม้ตะเคียนอะนะ ใช่ครับให้ลุงให้ให้ลุงฟังอยู่ อ่านไปอ่านมาแล้ว
ซึ่งมันก็มีน้องฟ้ายืนอยู่ฝั่งหนึ่งผมยืนอยู่ฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ช่องวันยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่านไปอ่านมาอยู่ดีลุงเขาเป็นอะไรไม่รู้
ไปจับ เอ๊ะเขาบอกว่าเห็นพระบอกอะไร
แม่ตะเคียนเข้า อืมแต่ แม่ตะเคียนเข้าหรือเปล่าอะตามข่าวฉันก็อ่าน
ใช่เป็นผู้เสพข่าวเขาบอกแม่ตะเคียนเข้ามันก็ไม่ใช่ลุงพลไง
คือตรวจสอบชัดเจนแล้ว ตรวจสอบแล้วครับชัดเจนครับ คือเมื่อวานนี้คือเหตุการณ์ที่มัน
เอกสารที่ว่าพี่อัจฉริยะ ร้องเรียนไปว่าให้มีการตรวจสอบ
เป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้แบบพูดกลางๆเนาะว่าลุงพลเองอะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ไม้ตะเคียนคือเขาเชื่อว่า
เขามีสิทธิ์ที่เขาจะไม่รู้จริง มีสิทธิ์ไหมเออแล้วก็เลยเชื่อไปเลยว่าอันนี้แหละอันนี้ใช่
อ่าเพราะเขา เขาก็จะอ้างว่าเขาเห็นว่าไม้อันเนี้ยมัน ไม่รู้อยู่
มา แล้วก็มาตั้งศาล อุ้ยอะไรกัน
อารมณ์เขาฉุนเฉียวตอนนั้นเนี่ยแหละบรรยากาศที่เมื่อวานมีคนแชร์รูป

ใช่ ติ๊กต็อกก็เยอะ ทุกช่องนำเสนอหมดเลย ฮะ ซึ่งซึ่งหลัง
จากเหตุการณ์เนี้ยสงบเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเออ
จบแล้ว แต่มันกลับไม่จบครับเนี่ย มันไม่จบ
ไง ก็คือหลังจากไป ให้ไปตบไหล่น้องฟ้าให้กำลังใจนะ
ดีลุงแกก็เดินมา ปีปีเข้ามาเลยปีเข้ามาเลย
เขาเห็นผมถือโทรศัพท์ด้วยไงปีเข้ามาเลยแล้วก็ แบบว่า มาอกมาชนผมอะ อก อืม
ประชนแล้วก็บอกว่าผมมีสิทธิ์อะไรไปถ่ายเขาได้รับ อนุญาตหรือยังอ้าว
งอะไรแบบเนี้ยครับ แต่วันนี้ลุงพลเขาบอกว่าเขาไม่โดนคุณ คุณได้
ยินกับหูแล้วใช่ไหม เขาบอกเขาไม่ได้โดนคุณเขาแค่ ครับผม
ไปอย่างนี้แล้วคุณก็ถอยคุณก็แบบหลบอย่างนี้ไม่ได้โดนคุณจะมาบอกว่าไปโดน
ก็ได้ไงจะแก้ตัวยังไง คิดไปเอง อืมถ้าไม่โดนแล้วที่ผมโดนมันคืออะไรครับผม เป็น
พลังพลังจากแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนเข้าเขาหรือ
มันไม่ใช่ไม้ตะเคียนครับ ก็ใช่ไงหรือ
แม่ตะเคียนอย่างที่หมอปลาเมื่อวานคุยกับฉันบอกว่าแม่ตะเคียนแส
ปฏิหาร เพราะว่าไปตัดไม้ออกมาพิสูจน์ปรากฏว่าแม่ตะเคียนเลยโกรธเลย
เปลี่ยนเป็นไม้มาฆ่าแต้หรือเปล่า เออ แปลงร่างเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยเห็นเจ้าแม่
อะไรน้องหนุ่มเป็นอะไร มันมองไม่เห็นหน้าเขาต้องคอยหันมาอย่างนี้เธอ
ไปอย่างนี้ดีกว่าเออสะดวกหน่อย ก็ไม่เคยเห็นคนกราบไหว้ไม้มะค่าแต้ อืม นี่
ทีนี้ทีนี้ผมถามอย่างนี้คือจริงแล้ว
เนี่ยเท่าที่ทางติเองเนี่ยลงไปฝังตัวอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยเรียก
ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงวันนี้ก็ยังไปไปมามาอยู่ ได้เมีย ครับ
ไปกี่คนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ถามเล่นๆ ไม่ใช่ไม่ถามแบบ แหม งานล้วนๆ งานล้วนๆ
มันหลุดไปไม่ผมจะถามอย่างนี้ ไปฝังตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยนะแหมนี่คือน้ำลาย
นะกูเห็นทันทีเลยเนี่ยนี่เป็นฝังตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยเคย
เห็นลุงพลเขามีอาการแบบนี้ไหมฉุนเฉียวโวยวายโมโหอะไร ไม่เคย
ครับเคยเห็นแต่พูดเสียงดังบ้างอะไรแบบนี้ แต่จู่โจมแบบเนี้ย อ่า
เรายังไม่เคยยังไม่เคยเห็น อารมณ์เขาส่วนตัวเกี้ยว
กราดขนาดนี้ไหม บางทีเหมือนก็ ของจะขึ้นเสียงดังเอะอะเหมือนไม่
พอใจอะไรมันก็จะ อาแปล เหมือนอารมณ์แปรปรวนอะอย่างนี้คือติอาจจะไม่เคยเห็นแต่เคย
ไปถามชาวกกอกไหมว่าลุงพลเป็น นิสัยแบบนี้ ไหม เป็นเออ เป็นครับ น่ะ เห็นไหมอ๋อเขาเป็นคนเกรี้ยวกราด อยู่แล้ว
ใช่ครับ อ๋อเขาเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้ว
คืออารมณ์แบบว่าแรงอยู่แล้วรุนแรงอยู่แล้ว เป็นคนเป็นคน
พีคง่ายอะไรอย่างงี้ อ๋อแสดงว่าเอาแล้วที่เรารู้จักกันมาตอนแรก
แรกต้องถามว่าก่อนหน้านี้สื่อนำเสนอจนลุง
คนเป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นพระเอกทำไมอยู่ดี พระเอกเหรอ
ก่อนเข้าเครื่องจับเท็จไม่เท่าไหร่ทำไมมันจากหน้ามือ
พลิกเป็นหลังมืออย่างเงี้ย จริงๆแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าจริงๆแล้วลุง
พลก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่เพียงว่าจะมีอาการแบบ
สงบ สงบเงียบๆหลังจาก เกิดเรื่องขึ้นก็จะเปลี่ยน คือเขาไม่ได้
เปลี่ยนเขาเป็นคนแบบนี้แต่เปลี่ยนเมื่อมีเหตุการณ์ ซึ่ง ใช่ ใช่
ตอนนี้กลับไปเป็นเหมือนเดิม คือเขาเป็นคนฉุนเฉียว
แบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่ แรก เป็นคนที่แบบว่าบางทีระงับอารมณ์ตัวเองอืม อืม
ไม่อยู่ ครั้งหนึ่งเคยมีปัญหากับทางณแต อ่าซึ่ง ค่ะ ใช่
เป็นน้าของทางชมพู่เรื่องของด้วงตอนนั้นน่ะคือ
แต่เนี่ยเขาเอาด้วงมาเนี่ยมาเพาะเลี้ยงปรากฏว่าทางลุงพลเอง
เนี่ยก็เหมือนแบบเพิ่งจบปราดหมู่บ้านไปเรียนปราดหมู่บ้านมาก็มาพยายาม
ที่จะมาพูดคุยมามาแบบเออเนี่ยจะทำ
งี้ณแตบอกไม่ใช่มันทำอย่างงี้ โมโหลุงพลก็จับเนี่ยโต๊ะหินอ่อนเงี้ย
เครื่องเลยเหรอเครื่องเลยเหรอแบบอย่างนี้ไงนะ เออเขาก็ยกทิ้งเลยแบบคือเขาเป็นคนที่แบบมีใครรู้บ้างว่า
ดำเป็นคนยังไงหน้าจอหลังจอ อ๋อฉันเหมือนกันหนุ่มฉันไม่ได้เหมือนเธอ
อำมหิตมันเหมือนกันเอออีบ้าอย่างฉันน่ะมันอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่หรอกก็คือมันเป็นธรรมดา
บางทีแบบที่ออกไปมันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาไป